จากเรื่องของหวยสามสิบล้านที่ไม่จบไม่สิ้น
คดีใหม่เพิ่งเกิดขึ้นกับหวยสิบแปดล้าน
แล้วถูกได้สิบแปดล้านงวดวันที่สิบหกมิถุนายนที่ผ่านมา
แต่หวยหายสงสัยพี่ชายจะเป็นคนเอาไป
สืบไปสืบมาตามไปเจอพี่ชายแล้วเขาบอกว่า
สองสามีภรรยาคนนี้คู่นี้เหมือนแบบอะไรก็ไม่รู้อะ

และยืนยันว่าเขาไม่ได้เอาหวยไปแน่นอน
จากเหตุการณ์นี้ทางด้านของนายศรีอนนท์แสงอรุณอายุสามสิบสี่ปี
แล้วก็นางเพชรนามราคุณวิชัยอายุยี่สิบแปดปี

เดินทางไปขอคำปรึกษาจากทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่าย
ลนลงทวงคืนความยุติธรรมในสังคมบอกว่า
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดสิบหกมิถุนายน
หมายเลขหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ห้าห้า สามใบได้เงินสิบแปดล้านแต่สลากมันหาย
หลังจากไปเก็บไว้ในกล่องทิชชู่หลังตู้เย็น
พอทราบว่าถูกหวยก็กลับไปเอาแต่ว่ามันหายไปแล้ว
ก็สงสัยว่าพี่ชายจะขโมยไปแล้วก็เลยลงบันทึกประจำวัน
ไว้ที่สนครองตันล่าสุดทนายรณรงค์พร้อมกับ
ทางด้านของสองสามีภรรยาเดินทางไปพบกับพนักงานสอบสวนสนครองตัน
พร้อมนำหลักฐานเป็นภาพในเฟซบุ๊กกล่องเทชชู่
ที่นำสลากไปซ่อนเอาไว้ให้กับตำรวจไปตรวจสอบลายนิ้วมือ
ตอนนี้แจ้งความว่าของหายไปแล้วเนื่องจากว่ายังไม่มีหลักฐาน
หรือพยานที่แน่ชัดแล้วก็ยังไม่ทราบว่าถูกรางวัลจริงหรือเปล่า
อยากให้ตำรวจติดตามสืบสวนคดีนี้ให้ทราบความจริง
เบื้องต้นตำรวจก็รับเป็นคดีความแล้วนะครับ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านพักของนายศรีอนนท์
ซึ่งเขาชี้ให้ดูว่าเนี่ยก่อนเขาจะอาบน้ำเนี่ย
เขาเสียบลอตเตอรี่เอาไว้ที่กล่องเทชชู่หลังตู้เย็นตรงนี้จริง
ตอนนั้นพี่ชายคือในสิงห์เขาเห็นพอดีจังหวะนั้นเห็นพอดีครับ
หลังจากถูกแล้วลอตเตอรี่หายไปพี่ชายกับน้าสาวก็ขนของออกจากบ้านไป
ทั้งที่ไม่เคยมีปัญหาไม่เคยทะเลาะกันมาก่อน
ทำไมถึงหนีออกไปแล้วก็ปิดการติดต่อสื่อสารทุกช่องทาง
ก็เลยสงสัยว่าพี่ชายกับน้าสาวน่าจะร่วมมือกัน
รวมถึงตรวจสอบไปยังเฟซบุ๊คของพี่ชายพบว่า
มีการถ่ายภาพรูปไปเที่ยวรีสอร์ทกินหรูอยู่สบายเหมือนคนที่มีตังค์
ทั้งที่ไม่มีงานทำแล้วทำไมถึงมีเงินไปเที่ยว
นะฮะไปฟังเสียงของนายศรีอานนท์ครับ งานการไม่ค่อยทำไม่มีตังค์เที่ยวสาวไซไลน์ เที่ยวสาวไซไลน์ไม่มีตังค์ทั้งที่เขาไม่เคยเที่ยวไม่เคยเที่ยวกลางคืน แต่ช่วงหลังๆมาเที่ยวสาวไซไลน์ลุกลี้ลุกลนงานการไม่ค่อยอยากจะทำแต่มาโทษแต่คนอื่นว่าคนอื่นไม่ทำงานตัวเองไม่เคยดูตัวเองไม่ทำงานพอถามสิงห์ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วเนี่ย เขามานั่งเลยปุ๊บ
ถ้าน้องถูกรางวัลที่หนึ่งพี่คงสบายแล้วตั้งสิบแปดล้าน
น้องแบ่งให้สองล้านก็คงดี ผมก็เลยก็อึ้งอึ้งแป๊บนึง มึงรู้ได้ไง
ผมเลยเอาตัวเนี้ยไปแจ้งความผมก็มั่นใจว่ามันเอา
ผมเลยพาไปด้วยแต่มันก็หนีผมเลย
พิรุษออกจากตัวเขาหมดเลยพิรุษออกจากตัวเขาหมดทุกอย่าง
หลอกพูดหลอกถามแล้วบอกว่าพิรุษออกจากตัวเขาหมดเลย
คือออกจากพี่ชายส่วนน้าสาวยืนยันว่าไม่ได้สมรู้ร่วมคิด
ในการขโมยลอตเตอรี่ไปส่วนที่บล็อกเฟซบุ๊คกับไลน
เพราะว่าเธอนั้นเป็นความดันทนไม่ได้
เห็นหลานชายโพสต์ต่อว่าว่าเป็นขโมยยืนยันไม่ได้หนี
แต่ย้ายออกมาเพราะว่าถูกหลานเนี่ยไล่
กับญาติหลายคนรู้สึกเสียใจ
ยอมรับเลยว่าหลานชอบเล่นหวยบางครั้งเล่นหนักมาก

สิงห์ก็ยืนยันเหมือนกันพี่ชายนะบอกว่าผมไม่ได้ขโมย
แต่ที่หนีเพราะว่าที่บล็อกเฟซบุ๊คที่บล็อกไลน์เพราะว่าเบื่อไม่อยากทะเลาะด้วย
ที่ผ่านมาน้องเคยทำร้ายร่างกายและถึงกับขู่ฆ่าเหมือนกัน
ถ้าไม่ยอมนำลอตเตอรี่ไปคืน

คิดไปเองว่ามีเทพมาบอกหวยอยู่เรื่อยมา
รวมทั้งไปกระซิบว่าเห็นพี่ชายเป็นคนขโมยไป
ส่วนที่เห็นว่าไปเที่ยวไปกินไปอยู่หรูอะไรแค่ไปพักผ่อนกับเพื่อน

เขาไปทำงานเป็นคนตัดสูตรยี่ห้อหนึ่ง
ก็พอได้เงินมาก็ไปเที่ยวกับเพื่อนแค่นั้นเอง ไม่รู้เรื่องอะไรเห็นเห็นแต่มันพูดแล้วก็เอออคนเดียว แต่คือผมไม่อยากจะรับฟังแล้วไง ตั้งแต่
ทางนี้นะฮะทางด้านของในสิงห์เองกับญาติเอง
ก็เดินทางไปยังสนครองตันไปลงบันทึกประจำวัน

แล้วก็มีการโพสต์ข้อความกล่าวหาว่าเป็นขโมย

รวมทั้งต้องการจะแสดงความบริสุทธิ์ใจให้ตำรวจนั้นตรวจสอบโทรศัพท์มือถือด้วยนะครับ
คดีนี้ก็ว่ากันไปไม่รู้จะโอละเวงข้ามปีข้ามชาติเหมือนเรื่องของสามสิบล้านหรือเปล่านะฮะ